เมื่อวานนี้โอ้โหคนทั้งสงสารเห็นใจแล้วก็เป็นห่วงนะน้องหนู

ใช่ค่ะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
วันนี้คุณหมอสมชายโชธปิยวัตรเวลา
คุณหมอสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วย
แล้วก็พูดถึงคลัสเตอร์ศูนย์พัฒนาเด็กศรีศุกร์ในอำเภอศรีชมพูค่ะ
เมื่อวานเนี่ยรับผู้ป่วยมา สี่สิบสอง รายนะคะ
เป็นเด็กสามสิบสี่รายแล้วก็ครูอีกแปดรายค่ะ
เบื้องต้นพบว่าทุกคนติดสายพันธุ์อังกฤษนะคะ
โดยเด็กเนี่ยมีการแบ่งกลุ่มรักษาออกนะคะ
มีเด็กเล็กรวมครูสิบสองรายรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
แล้วก็อีกสามสิบรายไปรักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ
ไปหนึ่งคืนพบว่ามีคุณครูที่โรงพยาบาลขอนแก่นหนึ่งรายเนี่ยมีไข้นะคะ
ก็เลยต้องแยกตัวทำการรักษาโดยเฉพาะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยอาการยังดีอยู่ค่ะทรงตัวเด็กเก่งมากนะ
สภาพจิตใจคือแข็งแรงปกติดีไม่มีใครงอแงเลยนะคะ
เชื่อฟังคำแนะนำของทีมแพทย์เป็นอย่างดี
ก็อาจจะมีคิดถึงบ้านคิดถึงคุณพ่อคุณแม่บ้างอะค่ะ
โดยทั้งหมดจะต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนครบกำหนด สิบสี่ วันก่อน
จะไม่มีการย้ายไปโรงพยาบาลสนามนะคะ
ก็อยากที่จะให้มั่นใจได้ว่า

แพทย์เขามีมาตรการเข้มงวดในการป้องกันการติดเชื้ออยู่แล้ว
นะคะ จากการตรวจนะครับจากกลุ่มดังกล่าวเมื่อเทียบแล้วเนี่ย
สรุปว่ายังน่าจะเป็นสายพันธุ์อังกฤษอยู่
เหตุผลก็คือว่าเด็กที่สัมผัสกันเนี่ย

ในช่วงที่คุณแม่เขากลับคืนมาแล้วยังยังพาเด็กเนาะ
เด็กยังไปเข้าสู่ศูนย์เด็กในช่วงระยะเวลา
ที่แม่ยังอยู่ที่บ้านในช่วงกลางวันตลอดเลย

ก็ยังมีประชาชนหลายคนนะคะที่เอาสิ่งของมาบริจาคให้กับผู้ป่วย

ทั้งขนมนมของเล่นแพมเพิร์สขวดนมแล้วก็ของใช้ต่าง

ดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ไปเยี่ยมคุณครูแล้วก็น้องที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ

แล้วก็เห็นว่าการดูแลของที่โรงพยาบาล

ก็เป็นการลดกำลังในเรื่องของการใช้เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลด้วยนะคะ
เด็กทุกคนแข็งแรงแล้วก็ร่าเริงยังเล่นกันได้ตามปกตินะคะ
ก็เชื่อว่าทีมแพทย์น่าจะดูแลเด็กนักเรียนทุกคน
แล้วก็คุณครูด้วยเป็นอย่างดีจนสามารถหายขาดกลับบ้านกันได้ ก็ถอดหน้ากากด้วยนะ
แทนที่จะให้พยาบาลเข้าไปดูแลจำนวนมากเนี่ย
ก็ใช้ครูที่ติดเชื้อด้วยกัน
ในการดูแลเด็กนักเรียนซึ่งมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ
อย่างกรณีแบบนี้อาจจะมีความละเอียดอ่อน
เพราะว่า บางกรณีต้องใช้พ่อแม่ที่ไม่ติดเชื้อไปดูแล
แต่กรณีโชคดีเพราะว่ามีครูที่เคยสอนเด็กนักเรียนพวกนี้
บังเอิญติดเชื้อด้วยนะครับก็เลยใช้วิธีให้ดูแล
มาตรการของขอนแก่นตอนนี้นะคะใครที่จะเดินทางเข้าพื้นที่
ส่วนใครที่ไม่ได้สแกนเนี่ยนะคะให้ไปที่โรงพยาบาลอำเภอที่ไหนก็ได้ค่ะทุกที่เลย
เมื่อวานตอนขึ้นรถตู้ไปนี่ร้องกันกระจองงอแง
ไม่ได้ร้องไห้นะถามไทยหน้ากากต้องถอดไหมต้องอะไรยังไง

ดูค่ะ คือคุณหมอที่โรงพยาบาลที่ดูแลบอกว่าเมื่อคืนนี้เรียบร้อยดี
แต่ว่าเดี๋ยวคืนต่อไปถ้าจะยุ่งหลายวันเนี่ย
เดี๋ยวบางทีเด็กอาจจะงอแงคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ต้องหาเวลาให้มาเยี่ยมกันได้บ้างแต่ต้อง มีมาตรการควบคุมนะครับ ต้องเหงาคิดถึงบ้านแน่ ๆค่ะ ใช่ค่ะ